รองประธานไทยลีกก็เปิดเผยถึงประเด็นเรื่องของเงินสนับสนุน
แล้วก็สองต้องเลื่อนการแข่งขันในเดือนมกราคมว่าเบื้องต้นนะครับ

แล้วก็ถ้าลีกสามได้ไป สองแสนห้าหมื่น บาท
อย่างไรก็ตามครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทย
ได้อนุมัติงบประมาณในการสนับสนุนสโมสร
ให้แต่ละทีมทำตามขั้นตอนที่กำหนด
ซึ่งไทยลีกหนึ่งแล้วก็สองจะได้รับเงินสนับสนุนทีมละหนึ่งล้านบาท

แต่ต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ทุกฝ่ายก็กำลังประเมิน
และอยู่ในช่วงการเจรจาตกลงกันครับ